นั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศพิธีรดน้ำศพและสวดอภิธรรมศพที่วัดกลางพระอารามหลวงจังหวัดบุรีรัมย์กันนะคะ
ใช่ค่ะโดยตลอดทั้งวันนี้นะคะก็มีประชาชนที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าสลดค่ะ
เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา ครอบครัวสหวงศ์ได้พาร่างของพระเอกชื่อดังปอทฤษฎีกลับมายังบ้านเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อบำเพ็ญกุศล โดยมีประชาชนในจังหวัดมารอรับอย่างเนืองแน่

ต่อมาเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา

เดินทางมาถึงที่วัดกลางพระอารามหลวง
พร้อมด้วยปินชวนันสหวงน้องชายคนเล็ก
จากนั้นเจ้าภาพได้ประกาศให้ประชาชนที่มาร่วมพิธี

ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ทั้งนี้พระเจ้าวรวงเธอ พระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ
โปรดให้นายสุริยพันธ์ราชวังเมือง
ผู้ช่วยผู้ควบคุมวังเทเวศ
เชิญน้ำอาบศพส่วนพระองค์และพวงมาลาประธาน
ไปวางที่หน้าหีบศพปทฤษฎีสหวง
อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์
ยังความทราบซึ้งใจในพระมหากรุณาธิคุณ
แก่ครอบครัวสหวงเป็นอย่างยิ่ง
ก่อนจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรก
ในเวลา สิบเก้า นาฬิกา
ขณะที่คนบันเทิงที่เดินทางมาในวันนี้
มีทั้งเอิญนิธิพัฒน์จ๊ะจิตาภา
อายกมลเนตรและเพื่อนสนิทร่วมสังกัด
อ่านวิทยาและทีนสารวุฒิ
ซึ่งได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวด้วยน้ำตาคลอว่า
แม้จะทำใจเรื่องอาการของเพื่อนรักมาโดยตลอด
แต่เมื่อวันนี้มาถึงก็อดใจหายไม่ได้
และตั้งใจมาให้กำลังใจครอบครัวสหวง

จะไม่มีวันทอดทิ้งโบแวนด้าและน้องมะลิ
ก่อนจะทิ้งท้ายถึงปทฤษฎีว่า
ขอให้พักผ่อนให้สบายสักวันคงได้เจอกัน
เองนะก็ทราบเรื่องของอาการป่วยของปออยู่ตลอดนะครับ ก็ได้คุยกับทางญาติ ได้คุยกับทาง ทีมแพทย์ที่รักษา ก็รู้ถึงอาการ รู้ถึงสาเหตุ รู้ถึงภาวะแทรกซ้อนทั้งหมดนะเรามีความหวังมาตลอดครับ แม้ว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีแบบ แถลงการที่ฟังแล้วมันดูแบบน่าน่าใจหาย
แต่เราก็ยังมีหวังว่าเออถ้าปอสู้พวกเราสู้ทีมหมอสู้

ก็ผมว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงเอาใจช่วยปอเขาแล้วนะครับ
อันนี้อาจจะเป็นถึงเวลาของเขา

แล้วก็คือพวกเราก็หวังให้ปอเนี่ยไปไปพบภูมิที่ดีนะครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมมาโดยตลอดนะครับ
วันชาปนกิจผมพยายามที่จะเคลียร์งานให้ได้
แล้วก็พยายามที่จะมาส่งปอให้ได้
เหนื่อยมาเยอะแล้วฮะ
สู้มา สู้มา
ผมว่ามากกว่า มากกว่าใครหลาย ๆ คนที่ต่อสู้ได้มากมายขนาดนี้นะครับ
ก็ขอให้ปออยู่ในพบภูมิที่สูงขึ้นไป
อย่าเป็นกังวล อย่าห่วง พักผ่อนให้สบาย
ที่เหลือทางนี้ พวกเราก็จะคอยคอยทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุด

ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตเราคงได้ มาเจอกันอีก โดยครอบครัวสหวงศ์จะตั้งสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา ห้า คืน และในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่ป.ทฤษฎีสหวงศ์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวสหวงศ์เป็นอย่างยิ่ง